บางแสนเขามีร้านบะหมี่เจ้าเด็ด

โดยเฉพาะบรรดาน้องนิสิตนักศึกษาเขาชอบกันมากครับ
สนุนราคาเริ่มต้นเนี่ยชามละ ยี่สิบ บาท
บะหมี่จัดเต็มเกี้ยวแบบเน้น
อร่อยถูกใจถูกปากด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปชมไปชิมพร้อมๆกัน
กับคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับเชิญครับ
บะหมี่เหนียวนุ่มตามด้วยเกี้ยวตัวโต

ชามนี้ขาย ยี่สิบ บาท ที่ร้านบะหมี่เกี้ยวในเบี้ยว
และราคานี้ขายมากว่า ห้า ปีตั้งแต่เปิดร้าน

ค่าของชีพให้แก่ลูกค้าย่านบางแสน
โดยเฉพาะนักศึกษาที่เป็นลูกค้าหลักถึงร้อยละแปดสิบ

ยอดขายต่อวันถึงหลักหมื่นเลยล่ะค่ะ
แล้วทำไมเราถึงยังรักษาราคาเดิมอย่างนี้คะ
เพราะพี่คิดว่าเอ่อ พี่ขายคือนักศึกษาก็มาทานกันเยอะใช่ไหมคะพี่
คือยอดขายมันเยอะพี่ก็พออยู่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
กำไรไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พออยู่ได้
หลังจากลองชิมแล้วนะคะ เรียกว่าอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยละค่ะ
สำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ชามเล็กๆแบบนี้

แต่ว่าถ้าคุณผู้ชายนะคะ ร่างกายบึกบึน
ต้องการใช้พลังงานค่ะ แนะนำจานนี้เลยค่ะ
บะหมี่เกี๊ยวรวมชามละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท น้ำหนักเกือบ สอง กิโลกรัมนะคะ
ถ้าทานเข้าไปหมดนี่รับรองว่าอิ่มยันพรุ่งนี้เลยละค่ะ

แนะนำว่าชามนี้ควรช่วยกันทานสักสามคนกำลังดีค่ะ
ส่วนเมนูอื่นไซส์กลางสนุนราคาที่ สามสิบห้า สี่สิบ และ หกสิบ บาทค่ะ
อย่างข้าวหมูแดงจานนี้เพิ่มไข่จ่ายเบาที่หกสิบบาทเท่านั้น
การที่มีร้านอาหารราคาถูกแล้วก็อิ่มแบบเนี้ย
มันช่วยให้เราประหยัดรายจ่ายในกระเป๋าได้เยอะไหม เยอะครับเยอะ

ซึ่งปกติผมเป็นคนที่กินทีละสองจานครับ
ก็กินเงินไปก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทแล้ว
ก็แบบถ้ามากินร้านนี้กินแค่หกสิบบาทผมคิดว่าคุ้มค่ามาก
รวมถึงความหลากหลายของเมนูที่มีให้เลือกนี้
จึงทำให้น้องนักศึกษาไม่เบื่อที่จะกลับมาทานซ้ำ
และการมีเมนูและราคาที่หลากหลาย
ทำให้บะหมี่เกี้ยวเจ้านี้อยู่ได้อย่างยาวนาน
และเมนูราคาถูกช่วยเรียกลูกค้าให้เข้าร้าน
แถมรักษาฐานลูกค้าได้อย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน